ต้องสั่งไก่ทอด ดิ เออนะฮะ ไก่ทอด เออ

ของจริงต้องอยู่หาดใหญ่ป่าป่ามันเป็นสูตรเขา
แต่ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นคือร้านนี้เจ้าดัง
แล้วผมคิดว่าผมเคยไปซื้อด้วย
แต่ว่ามันเกิดดราม่ามันเกิดความผิดพลาดอะไรยังไงขึ้นล่ะ
คุณคิดว่าไก่ทอดหกชิ้นเท่าไหร่

มันขึ้นอยู่ว่าส่วนไหนด้วย ใช่

ไม่เกินสองร้อยอะ อ่า
ท่องเที่ยวชาวชาวอะไรเนี่ยชาวเกาหลี นะครับครับ

โดนไปห้าร้อยยี่สิบ ลองดู
ซื้อทั้งหมด

เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ครับ

ไม่ใช่อะไร
ดอมนี่คือคันเลนกับเพื่อนเป็นยูทูบเบอร์ชาวเกาหลี

นี่นี่ให้คนเกาหลี
เขาทักกันนี่แหละครับแต่ว่าย้ายมาอยู่ไทยนะ ครับ
มาอยู่ไทยแล้วทำงานเป็นโปรดิวเซอร์เพลง

แล้วก็เขามักจะแบกเป้ทำคอนเทนต์

เที่ยวแล้วไปซื้อไก่ทอดโอ้โหร้านดังครับเบิร์ตก็เคยไปซื้อนะซื้อไก่ทอดหกชิ้นข้าวหมกอีกสองกล่องทางร้านคิดห้า
มีน่องด้วยโอ้ มีข้าวหมกด้วยเหรอร้านนี้ อ๋อ อ่านี่แหละอ่ามีข้าวหมกด้วย โอ้เนี่ยฮะเมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปในโซเชียลมีเดียโอ้โหเป็นดราม่าชาวเน็ตถามเฮ้ยหกชิ้นห้าร้อยยี่สิบนี่มันราคานักท่องเที่ยวเปล่านะครับเพื่อความเป็นธรรมเราต้องไปคุยกับทางร้านเขานะครับชื่อร้านไก่ทอดหาดใหญ่
มีนาครับตั้งอยู่หัวมุมตลาดกิมหยงไปคุยกับนายนราวุฒิจันอิ
เจ้าของร้านเลยคุยกับเจ้าของร้านเลยจะได้ได้ข้อมูลนี่บังบังว่าไง
คือเขาบอกว่าโอ้ไอ้ที่เกิดขึ้นทางร้านคิดเงินผิดนะเบิร์ต
คิดผิดผิดยังไงบางคิดเกินไปร้อยสี่สิบ เออ อุ้ย
คิดเกินไปร้อยสี่สิบมันเป็นอย่างนี้นี่บางเขาอธิบายต่อเอา
ฟังบางก่อนวันนั้นลูกค้าเป็นยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีมากับเพื่อน
หยิบไก่ทอดหกชิ้นข้าวหมกสองกล่องซึ่งแม่ค้าคิดว่า
ไก่ทอดทั้งหกชิ้นน่ะเป็นน่องสะโพกทั้งหมด ซึ่งน่องสะโพกเนี่ย ค่ะ
จะขายชิ้นละแปดสิบอ๋อถ้าข้าวหมกอีกสองกล่องกล่องละยี่สิบ
ก็จะเป็นห้าร้อยยี่สิบไง อ่านี่แหละครับพอมาดูคลิปปรากฏว่า ครับ
มันไม่ใช่เนี่ยว่ะมันไม่ใช่น่องสะโพกทั้งหมดเนี่ย
มันมีเฉพาะน่อง น่องที่ไม่ติดสะโพกอะ เฉพาะน่องเนี่ย อ๋อ
สามชิ้นซึ่งน่องไก่สามชิ้นเนี่ยขายชิ้นละสามสิบห้า ครับ
ขายสามชิ้นร้อยด้วยซ้ำเออนี่แหละครับความจริงแล้ว
วันนั้นลูกค้าต้องจ่ายแค่สามร้อยแปดสิบบาทแต่ทางร้านคิดเกินไปร้อยสี่สิบ
เพราะเข้าใจผิดจริงนะครับยืนยันว่าทางร้านไม่มีเจตนาเอาเปรียบลูกค้า
นะครับแต่เกิดจากความผิดพลาดของทางร้านเพราะวันนั้นลูกค้าเยอะจริง
แล้วร้านนี้ขอโทษต่อคิวนะครับต้องไปต่อคิวซื้อนะฮะ
เขาขายดีอร่อยนะครับทางร้านรู้ว่าคิดเงินผิดนะครับ
ติดต่อไปหาลูกค้าเพื่อขอโทษแล้วรับผิดชอบโอนคืนให้หมดเลยนะ
โอนคืนให้ห้าร้อยยี่สิบเท่าที่ซื้อมาเลยนะครับก็ให้ความเป็นธรรม
ครับ ร้านดังด้วยต้องลองโอ้โห มันอร่อยแบบ ชอบขอส่วนสะโพกนะ
น้ำแข็งอะนะขออะไรก็ได้แต่ขอหอม เจียว เออหอม เจียว หอม เจียว เออ
นายอยู่กับเราไม่ได้แล้วน้ำแข็ง แย่งกัน เออ จะแย่งกันใช่ไหม เอาพี่เบิร์ตเอาตีนไก่ไปดิ ฮะเออชอบชอบชอบเออ